ท่านผู้ชมครับวันนี้ชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
แต่ทุ่งนาตรงนี้เนี่ยเคยถูกน้ำท่วม ท่วมแบบท่วมมิดหัวชาวบ้านบอกนี่น้ำลดนะฮะมาเจอศพอยู่ตรงนี้ ค่ะ
แล้วมีขนมปังที่อยู่ในซองเนี่ยแบบโอ้โหอยู่เกลือนพื้นที่ตรงนี้เลย
นี่ฮะ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกัน ตรงนี้เป็น จุดทุ่งนานะครับ ที่น้ำชีล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่บ้านดอนกอกตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นี่เห็นน้ำไหมฮะปกติน้ำนี่มาถึงมิดหัวเลยนะฮะตอนนี้น้ำเริ่มลดละ
ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างนะครับนี่ฮะต้องเดินเท้าเข้าไปในการลำเลียงศพออกมานะครับ ศพที่เจอเนี่ยสภาพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะครับ
อย่างนิ้วมือเนี่ยบางนิ้วนี่ก็หลุดหายแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะครับ แถวแถวศพก็มีถุงขนมปัง ตกกระจัดกระจายอยู่ยี่สิบถุงได้
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเป็นคนทำงานส่งขนมปัง แล้วใช้ถนนเส้นนี้นะซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังบ้านท่าม่วงได้
แต่น้ำชีเนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตร อาจถูกน้ำซัดนะฮะแล้วก็ตกถนน หรืออาจจะถูกน้ำซัดตกถนนมาจากที่อื่น แล้วศพลอยมาที่ตรงนี้ก็เป็นได้
ส่วนเรื่องขนมปังอาจจะเป็นพนักงานส่งขนมปังหรือว่าอาจจะซื้อมาเก็บเอาไว้เยอะ นี่ประมาณยี่สิบถุงมันก็เลยลอยเกลื่อนอยู่
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในบางจุดนะฮะ
ระยะทางก็หลายร้อยเมตรอยู่นะครับ นี่ฮะแล้วก็ไปดู ถุงขนมปังที่เจออยู่แถวจุดเจอศพเนี่ย
ฉลากของ ถุงขนมปังวันหมดอายุระบุเอาไว้ระหว่าง สามถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คาดว่าผู้ตายก็คงจะซื้อขนมปังมาก่อนหน้าวันหมดอายุแน่ๆนะฮะ
ชาวบ้านที่มาหาปลาแถวนี้นะครับบอกว่าก่อนหน้านี้น้ำเคยท่วมสูงครับ
สูงถึงท้องสะพานอะจุดที่เจอศพนี่ก็สูงมิดหัวนะฮะ แล้วน้ำแรงด้วย
ช่วงก่อนหน้านี้นะครับคาดว่าอาจจะมาลอยลอยมาจากที่อื่นก็ได้นะฮะ
แล้วก็ชุดสืบสวนวันนี้ก็ลงตรวจสอบนะครับเพราะก็ต้องตามดูนะครับว่าผู้ตายคือใครนะฮะ
แล้วแถวจุดเกิดเหตุไปเจอร่องรอยรถจักรยานยนต์พุ่งถลายจากข้างทางเนี่ยลงมาในจุดที่เป็นน้ำท่วม
ชุดสืบสวนก็ตัดสินใจ ลงงมหาแถวนั้นเผื่อจะเจอหลักฐานอะไร นี่เข้าไป ค่ะ
ดูที่ใต้สะพานด้วยนี่ตำรวจนะฮะ ตำรวจบอกเดี๋ยวลงดูก่อนเลยเพราะว่าน้ำ
เริ่มลดแล้ว นี่ฮะ ไม่ต้องให้ชุดประดาน้ำมา พอลงไปดูเนี่ย
เจอจักรยานยนต์คันนึงนะครับ นี่ที่เอาเชือกไปเนี่ยคือเอาไป
ผูกจักรยานยนต์ แล้วก็ดึงขึ้นฝั่งมา นี่ฮะ พอไปเจอร่อง
รอยของรถจักรยานยนต์ที่พุ่งถลายลงมา แล้วจักรยานยนต์นี่
สีบรอนน้ำเงินนะครับทะเบียนขอไข่จอจานต่อเต่าแปดหนึ่ง
ไม่มีร่องรอยการถูกชนท้ายอะไรเลยนะฮะ ก็เลยคาดว่าคง
จะพุ่งถลายลงไปเลยนะฮะที่ตัวรถมีร่องรอยการถลอกที่ล้อ
ครอบครองรถตามทะเบียนนะครับ ชื่อนายสลาวุธสุทธิ
ประพาอายุสามสิบปี เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบไปต่อ
นี่คือผู้ตายไม่ใช่ฮะเจ้าของรถชื่อผู้ครอบครองรถ
สลาวุฒิสุธิปภาอายุสามสิบปีเขาเป็นสาวประเภทสอง
เป็นคนบ้านท่าม่วงนี่แหละนี่ฮะ
เคยทำงานเป็นแคทเชียร์ของห้างสรรพสินค้า นี่นะครับ
กำนันตะบนท่าม่วงเนี่ยนะมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
บอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้คือของสลาวุฒิจริงจำได้
เพราะสลาวุฒิขี่มาเติมน้ำมันที่บ้านกำนันบ่อย
สลาวุฒิเองเขาก็เป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน
ขี่รถไปเที่ยวหลายที่ คาดว่าคืนวันเกิดเหตุ
เป็นคืนวันลอยกระทงก็ได้ นะช่วง ก่อนวันลอยกระทง
ช่วงแถวนั้นที่มีงานลอยกระทง
อาจจะขี่จักรยานยนต์ไปเที่ยวแล้วก็พุ่งถลายตกน้ำ
ออกเกือบจะทุกวันแล้วก็ สามสี่ วันถึงกลับบ้าน อืมส่วนใหญ่ไปไหนจ๊ะในเมือง ไม่ไม่ใช่ครับบ้านท่าม่วงคือห่างจากมอราชภัฏที่ประมาณ สามสี่ กิโลส่วนมากจะมาเที่ยวทางหน้ามอ ใช่ครับ ใช่ประมาณ อ๋อไปเที่ยวทางหน้ามอ ออกจากท่าม่วงมาท่ามอหน้ามอ
สามกิโลแค่นั้นเองครับแต่ยืนยันว่ารถตรงนี้ใช่แน่นอนครับใช่แน่
เพราะว่าแกขับไปเติมน้ำมันบ้านผมประจำ

แต่ทีนี้ก็ต้องเอาให้ชัดเอาละรถใช่ของสลาวุธเขา
ใช่ไหมกำนันก็บอกใช่เนี่ยก็ต้องหาสลาวุธให้เจอก่อน
เพราะจากสภาพศพก็โอ้โหเน่าเปื่อยแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของสลาวุฒิสุธิประพาเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้ฮะอยู่ที่บ้านท่าม่วง
ตามที่กำนันบอก คือบ้านเหมือนกับไม่มีคนอยู่มาหลายวันอะ
ทิ้งร้างเลย ถูกตัดน้ำตัดไฟด้วย
นะ ก็เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะฮะ แต่บ้านยังเรียบร้อยดี นะครับ
กำนันก็พามาเนี่ยฮะตรวจสอบในบ้านเนี่ย
ไปเจอบัตรพนักงานห้างสรรพสินค้าซึ่งก็เก่ามากแล้ว
ที่ทางสลาวุฒิเองเขาเคยไปทำงานเมื่อหลายปีก่อนเป็นแคชเชียร์
ก่อนจะกลับมาอยู่บ้านที่ร้อยเอ็ดที่บ้านท่าม่วง เป็นหลักฐานที่ที่บ้านนะครับ
ทีนี้เราก็เลยตามหาญาติฮะกำนันก็แจ้งไปทางญาติของสลาวุธนะครับ
คุณสลาวุฒิสุทธิประพา ญาติเขาเลยไปที่โรงพยาบาลเสรภูมิ
ไปขอดูศพ นี่ฮะ พอไปเห็นศพเนี่ยญาติยืนยันว่าใช่ครับ
ใช่ฮะใช่สลาวุฒิสุทธิประภาวัยสามสิบปี ก็เลยติดต่อขอรับศพทันทีเลยนะครับ
นำเอกสงค์เอกสารไปกำนันก็ไปยืนยันนี่ฮะ ชาปนกิจเลยฮะ ค่ะ
วันนี้ที่วัดท่าม่วงเนื่องจากเห็นว่าเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว
น้าสาวบอกว่าปกติสลาวุธเขาจะมีนิสัยเหมือนกับผู้หญิง
นะเป็นสาวสองใช้ชีวิตอยู่คนเดียวลำพังเนื่องจากพ่อกับแม่เขาตายไปหมดแล้ว
ญาติก็จะแวะเวียนมาหากันบ้างนานครั้งตัวสลาวุธเองเขาก็ชอบขี่จักรยานยนต์ไปเที่ยวเรื่อย
ไปตามงานเทศกาลต่างเขาไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเท่าไหร่
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับเพราะว่าผู้ตายเองไม่มีศัตรูที่ไหนอยู่แล้ว
ส่วนประวัติเรื่องโรคประจำตัวก็มีโรคลมชักนะฮะ
แล้วเพื่อนบ้านเองก็ไม่เห็นมาหลายวันก่อนจะมาเจอศพในวันนี้ คือเขาก็จะไป ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตของ อ๋อ ไม่ค่ะพฤติกรรมเขาก็จะเป็นแบบไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
หายไปสามค่ะค่ะเขาก็ไม่ได้มีศัตรูไม่มีอะไรถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกไม่เห็นสามสี่วัน ค่ะ ประมาณนะ ประมาณค่ะ จากสภาพศพเนี่ยอาจจะเป็นอาทิตย์แล้วใช่แต่หมอบอกว่าเป็นอาทิตย์
วันนี้ญาติญาติก็รับศพไปทางกู้ภัยก็มาช่วยนะครับ
นำไปที่วัดแล้วก็ชาปนกิจทันทีเลยนะครับ
เนื่องจากเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว แสดงความเสียใจด้วยนะครับ